คุณผู้ชมคะช่วงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เห็นข่าวฝนตกเยอะเลยในหลาย พื้นที่นะคะ ครับโอ้เยอะฮะ
แล้วก็แน่นอนเมื่อฝนตกแบบนี้ก็จะเป็นอุปสรรคต่อเรื่องของการซ่อมถนน
เกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมเรื่องของทางกั้นน้ำด้วยนะคะ
ดังนั้นค่ะทางกระทรวงคมนาคมก็เลยมีมาตรการออกมานะคะ
เป็นการป้องกันปัญหาเรื่องจุดเสี่ยงต่างๆ เราไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันกับคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจค่ะ
คนงานเร่งซ่อมถนนเรียบคลอง สิบสาม อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
ให้แล้วเสร็จปลายเดือนนี้เพื่อคืนพื้นผิวจราจรให้ประชาชน
และเป็นการซ่อมแซมทางกั้นน้ำหลังเกิดการทรุดตัวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่เห็
การก่อสร้างขึ้นซึ่งจะมีความสูงนะคะเทียบเท่ากับแนวกั้นน้ำเดิมค่ะ
เพื่อสร้างความแข็งแรงอีกชั้นให้กับถนนเส้นนี้นั่น
เองค่ะ คลองสิบสามนับว่าเป็นจุดที่เสี่ยงที่สุด บริเวณนี้
เป็นหนึ่งในสิบจุดที่มีการซ่อมบำรุง
บนระยะทางกว่า ยี่สิบสอง กิโลเมตร
เป็นการเตรียมความพร้อมของคันกั้นน้ำ
อยู่บนโครงข่ายของทางหลวงชนบท

ซึ่งทำหน้าที่ป้องกันอุทกภัยในเขตพื้นที่เศรษฐกิจ
แก้ไขปัญหาน้ำท่วมผิวจราจร
และช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
ตรงนี้เองก็มีในเรื่องของการยกระดับถนน

ยกระดับถนนกับในเรื่องของกำแพงกั้นน้ำ

อันนี้ได้มีการปรับปรุงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมา

ก็คือยกระดับถนนขึ้นมาประมาณห้าสิบเซนนะครับประมาณห้าสิบเซนหรือ ในกรณีที่
เราไม่ยกถนนรักษาระดับถนนไว้นั้นก็จะมีแนวป้องกันคือทำในเรื่องของไหล
ทางตรงนี้ให้มีความแข็งแรงเช่นทำเป็นเขื่อน
หรือว่าทำเป็น กำแพงกำแพงคอนกรีตตรงนี้

กระทรวงคมนาคมจะเฝ้าระวังป้องกัน
การเกิดอุทกภัยถนนคันกั้นน้ำ

ติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยา
และข้อมูลการระบายน้ำกับกรมชลประทาน
วิเคราะห์ข้อมูลและวางแผนจัดเจ้าหน้าที่ออกตรวจตรา

และให้อาสาสมัครทางหลวงชนบท
มีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังแจ้งเตือนระดับน้ำ
เตรียมเครื่องจักรกลและวัสดุถมให้พร้อม

แจ้งผู้รับจ้างให้เตรียมพร้อมป้องกัน

เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวีรายงาน